ไปดูอุบัติเหตุนะคะที่หนุ่มรับจ้างขับรถบรรทุกผลไม้เนี่ยค่ะ
เขาเจอกับมือดีปลาหินใส่กระจกรถแตก
เศษกระจกเข้าตาเขาเลยนะ
แต่เขาก็ไม่กล้าลงมาดูเพราะมันมืดมันกลางคืนด้วย
แล้วขับมาคนเดียวก็เลยทนขับรถกลับบ้านไป
ท้ายที่สุดแจ้งตำรวจตำรวจก็เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
โดยผู้ที่ไปแจ้งความคือภรรยาของผู้บาดเจ็บค่ะ
คือนางสาววารุณีสมมาอายุสามสิบปี
แจ้งความกับตำรวจสพลหารทรายจังหวัดบุรีรำ
บอกว่าสามีเนี่ยคือนายสิริศักดิ์พันรองอายุสามสิบสามปี
มีอาชีพรับจ้างขับรถขนส่งผลไม้
ถูกมือมืดปลาหินใส่กระจกด้านหน้ารถ
ขับรถบรรทุกผลไม้มาจากจังหวัดจันทบุรี
จะไปส่งที่ปลายทางจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
โดยสามีขับรถออกมาถึงจุดเกิดเหตุในช่วงเที่ยงคืนค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าใครนะเป็นคนที่ปลาหินใส่กระจกหน้ารถ

กระจกด้านหน้าคุณดูสิสภาพมันพังเสียหายขนาดนี้

ก้อนหินตาจะต้องมีขนาดใหญ่แล้วก็ปลามาด้วยความเร็วด้วย
แต่พอเจอแบบนี้สามีก็บอกภรรยาว่า

แล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่ก่อเหตุมีจุดประสงค์อะไร
กลัวจะได้รับอันตรายเพิ่มเติมไปกว่านี้
ก็เลยฟื้นขับรถต่อไปทั้งที่มีเศษกระจกเนี่ยกระเด็นเข้าตาด้วยค่ะ

พอขับถึงบ้านสามีก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ภรรยาฟัง
แล้วถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็บอกให้ตัวภรรยาเนี่ยเก็บกวาดเศษกระจกออกไปนอกรถ
ก่อนที่สามีจะขับรถหกล้อคันนี้
ไปส่งผลไม้ให้กับลูกค้าให้ทันเวลา
คุณคิดดูเขาก็ต้องรับผิดชอบงานที่เขาทำอยู่ด้วยนี่นะคะ
พร้อมทั้งให้ภรรยามาแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ก่อน

เดี๋ยวจะเดินทางไปให้ข้อมูลอย่างละเอียดกับตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
ภรรยาผู้บาดเจ็บยังบอกอีกนะคะว่า
อยากจะให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะไม่รู้ว่าคนที่ทำเนี่ยทำเพราะอะไร
คึกขนองหรือเจตนาไม่ดีอะไร
และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะเตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืนนะคะ

ก็อยากจะบอกไปถึงผู้ที่ก่อเหตุแหละ

มันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะคะ
ส่วนทางด้านตำรวจชุดสืบสวนสภ.ละหารทรายก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
บนถนนสายละหารทรายโนนดินแดงช่วงทางโค้งกิโลเมตรที่สองบ้านสะหลวง
แล้วตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บข้อมูลพยานหลักฐานต่าง
ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ